มาดูการแถลงของสาธารณสุขวันนี้หน่อยค่ะ
สำหรับตัวเลขผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า ในไทย
วันนี้เพิ่มขึ้นมาเก้าสิบเอ็ดรายนะคะ
ยอดรวมทั้งประเทศตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
เพราะฉะนั้นใน เก้าสิบเอ็ด รายนี้ค่ะ

คือกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม

ใน สามสิบ รายนี้เนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นกลุ่มสนามมวย ห้า ราย

แล้วก็สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาก่อนหน้านี้สิบแปดราย
รวมแล้วเป็น สามสิบ รายในกลุ่มแรก
ส่วนกลุ่มที่สองค่ะที่คุณผู้ชมเห็นตรงกลาง
เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สิบเก้า ราย
ก็เป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศสิบราย
มีทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาตินะคะ
แล้วก็ทำงานอาศัยในสถานที่แออัดเกี่ยวข้องกับต่างชาติ

มีกลุ่มอื่นตามเกณฑ์เฝ้าระวังอีกสี่ราย

และสุดท้ายขวามือของคุณผู้ชมค่ะ
เป็นกลุ่มที่มีผลแล็บยืนยันว่าติดโควิดสิบเก้า
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคของ สี่สิบสอง รายอยู่
ว่าเดินทางไปที่ไหนและติดมาจากไหนบ้าง
แต่ทีนี้ค่ะวันนี้ข้อมูลที่น่าสนใจคือ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมในไทยหนึ่งราย
ก็คนที่เสียชีวิตคนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นชาวอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
มีประวัติการเดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
แต่การเดินทางกลับมาจากมาเลเซียนี้
ไม่ได้ร่วมในกลุ่มกิจกรรมทางศาสนา หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน
เหมือนที่เคยเป็นข่าวนะคะก็เดินทางกลับมา
ผ่านทางด่านพรมแดนของอำเภอสุไงโกลก
แล้วก็มีการโพสต์โดยคนที่สุไหงโกลก
เขาก็โพสต์ว่ามีผู้เสียชีวิตที่สุไงโกลก
เมื่อเวลาตีสามสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก
แล้วก็เป็นรายที่ห้าของประเทศไทย
วันนี้เนี่ยก็มีพิธีการทางศาสนาก็คือ

ใช่ค่ะทีนี้จากยอด

รวมแล้วผู้เสียชีวิตในไทยมีห้าศพแล้ว
แล้วก็มีอนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มเติมเก้าราย
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมผู้ป่วยสะสมในประเทศวันนี้
รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้วเนี่ยเก้าสิบเจ็ดราย
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามสิบสี่ ราย
ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการหนักสิบเอ็ดรายนะคะ
ทั้งหมดใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ ครับ
โดยข้อมูลวันนี้ที่โฆษกระทรวงสาธารณสุขแถลง
ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับว่า
วันนี้เราพบผู้ป่วยกระจายอยู่ใน ห้าสิบสอง จังหวัดทั่วประเทศแล้ว
ทิศทางจำนวนของผู้ป่วยในต่างจังหวัด
ก็ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเท่ากับในพื้นที่กรุงเทพนคร
และผู้ป่วยใน ห้าสิบสอง จังหวัดนะครับก็แบ่งเป็นคนไทยทั้งสิ้น

ส่วนทิศทางจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย
ลดลงเล็กน้อยเรียกว่าทรงตัว
ถ้าดูในกราฟก็จะเห็นว่าเป็นกราฟแนวราบอยู่นะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อ
จากการร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียนี้นะฮะ

และหากใน สองถึงสาม วันนี้ไม่พบผู้ป่วยในกลุ่มนี้อีก
หมายความว่าผู้ติดเชื้อในเคสนี้
ในกลุ่มที่เดินทางไปมาเลเซียไปร่วมพิธีทางศาสนาเนี่ย
ก็ถือว่าหยุดการแพร่ระบาดแล้วนะครับ
ทั้งนี้หากประชาชนทุกคนร่วมมือกันอย่างเคร่งคัด
คือเรื่องนี้นะฮะทางคุณหมอ
แล้วก็อธิบดีแล้วก็ท่านรองประหลัดที่มาแถลงข่าวในวันนี้

จะสามารถควบคุมการแพร่เชื้อได้
โดยแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยและจำนวนคาดการณ์
จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนกลางเดือนหน้านะคุณ
จะมีผู้ป่วยเมื่อครบวันที่ สิบห้า เมษายน สองหมื่นห้าพัน คน

แล้วเราดำเนินการตามมาตรการเข้มข้นแค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

จะมีผู้ป่วยสะสมวันที่ สิบห้า เมษายนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน

ถ้าเกิดว่าเราเข้มข้นมากขึ้นอีกกับคุณสืบสกุล

จะมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน

หมอก็เลยบอกว่าคุณลองคิดดู

ถ้าเต็มร้อยมันก็ลดลงมาได้อีก
นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจ
จากเวทีการแถลงในวันนี้นะครับ

ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูที่โรงพยาบาลสนามกันบ้างค่ะ
เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์

ที่ตำบลคลองหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวานเป็นวันแรกที่เปิดให้บริการนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็มีการเปิดรับบริจาค
เพื่อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ต่าง
เพื่อที่จะเพิ่มความป้องกันให้กับบุคลากรทางการแพทย์
หลังจากที่มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
จำนวนสามร้อยแปดเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด
ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก

โดยผอโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ฉัตรชัย มิ่งมาลัยลักษณ์

มีผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสนามสี่ราย
มีผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสี่ราย
ส่วนโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เนี่ย
มีผู้ป่วยพักฟื้นสองราย
แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์จะรับผู้ป่วยได้มากขึ้น
น่าจะประมาณวันละสิบคนต่อวัน
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างในห้องพักนะคะ
อุปกรณ์ในการป้องกันของแพทย์ที่จะมาใช้ดูแลรักษาผู้ป่วย
เครื่องช่วยหายใจเครื่องตรวจวัดออกซิเจนในเลือดประหลอดวัดไข้
พวกนี้ยังจำเป็นต้องใช้ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้เยอะ
เบื้องต้นก็มีคนช่วยบริจาคมาบ้างแล้วแต่ยังมีความต้องการอยู่นะคะ
ดังนั้นใครที่ชมข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้
เรามีกำลังทรัพย์เราพอจะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ได้
สามารถบริจาคเงินเพื่อมาซื้ออุปกรณ์ต่างที่จำเป็นได้นะคะ
ผ่านบัญชีของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ธนาคารทหารไทย
สาขาธรรมศาสตร์รังสิตบอกเลขที่บัญชีนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็อีกบัญชีนึงเป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพ
สาขามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะเลขบัญชี
ก็ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วเหมือนกันค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ขีด ศูนย์ ขีด สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ขีด แปด นะคะ
ใครที่มีกำลังทรัพย์จะร่วมบริจาคซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์